คุณผู้ชมครับเรื่องต่อไปนี้เนี่ยยังไม่ได้ยืนยันนะว่ามันได้ผลจริงหรือไม่จริงอย่างไร
แต่ผู้หญิงคนหนึ่งเธอเอามาเปิดเผยคือเธอเนี่ยเป็นผู้ติดเชื้อจากคลัสเตอร์ทองหล่อ
แล้วก็ไปอยู่ที่บ้านโทรไปหาสายด่วนโทรไปหาโรงพยาบาลรอก่อนรอก่อนเดี๋ยวส่งรถไปรับ
ก็ยังไม่มีให้ไม่มีเตียงมาให้เธอทำยังไงดูแลตัวเองซื้อยามากินโดยเฉพาะดื่มน้ำที่ทำมาจากสมุนไพรทำเอง
แล้วอาการเธอดีขึ้น ไม่มีอาการเลยแ ต่ก็อยากจะให้คุณหมอเนี่ยเอาเธอไปตรวจว่าเธอเนี่ยหายขาดจริงหรือเปล่ามีเชื้ออยู่ไหมไปฟังเสียงเธอหน่อยครับ นั่น อืม
คือแม่หนูว่าอยู่ต่างประเทศเขาก็บอกว่าให้ต้มน้ำให้ควันมันขึ้นแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูลงไปนิดนึงแล้วก็ดม
กลิ่นไออะค่ะพี่ถ้ามันเข้าไปใน
จมูกอะคือพวกพวกหอมแดงพวกอะไรอย่างเงี้ยมันเกี่ยวกับพวกไข้หวัดพวกอะไรอย่างเงี้ยเขาบอกให้ต้มกินแล้วก็อย่ากินน้ำเย็น ให้กินแทนน้ำเปล่า
ผู้หญิงคนนี้ชื่อว่าคุณศิวนาศอายุยี่สิบห้าปีครับ
อยู่ในพื้นที่สายใหม่กรุงเทพมหานคร
รับเชื้อมาจากคลัสเตอร์สถานบันเทิงย่านทองหล่อ
ไลน์ของเธอเริ่มป่วยวันที่สิบสองเมษายน
และรู้ว่าป่วยติดเชื้อมาสิบแปดเมษายน
หลังจากรู้ว่าติดเธอก็อาจติดต่อทางโรงพยาบาลโทรหาสายด่วน
แต่ก็ไม่มีการตอบกลับมาเลยว่าจะส่งรถมารับอะไรยังไงหรือเปล่า
เธอก็ทำได้เพียงแค่กักตัวอยู่ที่บ้านเท่านั้นและดูแลตัวเอง
แต่ก็ไม่ยอมให้ตัวเองป่วยไงซื้อวิตามินมากินจากร้านขายยา
รวมทั้งคุณแม่เธออยู่ต่างประเทศที่คุยกันเนี่ย
แม่แนะนำบอกว่าให้เธอเนี่ยต้มน้ำแล้วก็ใส่น้ำส้มสายชูเข้าไป
แล้วต้มเสร็จปุ๊บสูดกลิ่นมันเข้าไปเพื่อให้จมูกมันโล่ง

เดี๋ยวนี่นี่ใบมะกรูดเหรอ อ่า
กำลังจะบอกว่าเขาก็ดื่มต้มน้ำสมุนไพร
มีอะไรบ้างหอมแดงขาตะไคร้กระชายขาว
ต้มเข้าไปผสมใบมะกรูดผสมเข้าไป
ต้มน้ำแล้วก็ดื่มแทนน้ำเปล่า

ทำแบบนี้ประมาณครึ่งเดือนปรากฏว่า

อาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกมันก็หายไป
ตอนนี้เกือบเป็นปกติทุกอย่าง

เพราะว่าไม่มีคนมารับเธอไปโรงพยาบาล

ติดต่อไปก็เงียบไปเงียบไปแบบนี้
เธออยากจะวอนว่าเธอพยายามดูแลตัวเองแล้ว
อยากจะให้หน่วยงานของรัฐและโรงพยาบาล

หรือวิธีการที่เธอทำนั้นมันหายหรือเปล่านะฮะ
ล่าสุดนายเอกพบเหลืองประเสริฐผู้ช่วยสอสอเขตสายไหม

พร้อมกับเอ็กซาเรย์ปอดให้กับคุณศิวนาศ
โดยที่ไม่มีค่าใช้จ่ายใดเลย

ผู้ป่วยที่ตกสำรวจหรือยังไม่มีการรักษา
สามารถนำสมุนไพรพื้นบ้านมารักษาเบื้องต้นได้

ยังไงคุณก็ต้องไปตรวจว่ามีเชื้อหรือเปล่า

เพื่อให้มั่นใจว่ามันหายสนิทหรือเปล่า
น้ำสมุนไพรดื่มไปมันไม่มีโทษหรอกเนอะ

เพราะว่ามันมีเรื่องของคุณประโยชน์ต่างสรรพคุณต่าง
แต่ไอ้เชื้อเนี่ยเรายังไม่ยืนยันว่ามันจะหายขาดจริง
เท็จอย่างไรต้องรอข้อมูลที่ยืนยันด้วย
สุดท้ายแล้วใครป่วยก็ต้องไปตรวจนะฮะ
ที่เธอต้มกินเนี่ยเราก็รู้กันอยู่แล้วว่าสรรพคุณมันแก้หวัด
แก้หวัดแก้ไข้อะไรอย่างนี้นะฮะอืม